ตอนนั้นตัดสินใจเร็วไหมฮะที่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ณช่วงเวลาที่เขาเรียกกันว่าตั้งนายกรัฐมนตรีในค่ายทหาร
คืออันนี้ก็เป็นอีกอีกอีกวาทกรรมหนึ่งนะครับจริงๆมันเป็นการเลือกในสภา
ไม่ได้ไปตั้งรัฐบาลหรือเลือกรัฐมนตรีใน ค่าย ทหาร ไม่ ครับไม่ได้
คือผมที่ผมทราบเนี่ย มีพรรคการเมืองหรือกลุ่มนักการเมือง
ที่เขาเดิมอยู่กับซีกรัฐบาลเก่าที่เขาจะย้ายข้างมาสนับสนุน
เขาก็มีการไปพบปะเขาก็ยอมรับนี่ครับ
ว่ามีการไปพบปะกับ กับทหารเพื่อ สอบถามว่าคิดอย่างไร ใช่ ครับอื

ผมว่ามันก็ตอบยากนะครับถามว่าถ้าเลือกได้ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีในเงื่อนไขแบบไหน
นั่นก็คงไม่ใช่วิธีที่เราอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้น
แต่ถามว่าณสถานการณ์ในวันนั้น นะครับพรรคการเมืองที่ได้รับเลือกตั้งมามากที่สุด
ถูกยุบเพราะมีการทำผิดกฎหมาย มีโอกาสทำรัฐบาล ผ่านนายกสองคน ครับอืม
แล้วก็เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง เราก็เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ตอนแรกผมก็เสนอให้ยุบสภาก็ไม่ยุบ นะครับ
เมื่อมีการเลือกขึ้นมา เราก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบเหมือนกัน
แล้วก็ปัญหาบ้านเมืองขณะนั้นก็มีทั้งเรื่องเศรษฐกิจวิกฤตของเศรษฐกิจโลก
เราก็มีความตั้งใจจะเข้าไปทำอะไรหลายอย่าง แล้วก็ตั้งใจว่าจะคืนอำนาจให้กับประชาชน
ถ้าตอนนั้นไม่ตัดสินใจรับเป็นนายกรัฐมนตรีปลายทางคุณอภิสิทธิ์จะเป็นแบบทุกวันนี้ไหมฮะ
ไม่ทราบครับตอบไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าวันนั้น ก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับผมนะครับหรือแม้กระทั่งข้อกล่าวหาที่ยังพยายามกล่าวหาผมอยู่ในปีห้าสามอะไรต่างๆ เนี่ยฆ่าประชาชน
ผมก็ยืนยันว่าให้ทุกคนตรวจสอบข้อเท็จจริงได้นะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ ส่วนที่ผมถูกกระทำ ครับ
ผมว่ามันก็มีความชัดเจนนะครับว่ามันแทบไม่เคยเห็นภาพแบบนั้นเกิดขึ้นในยุคอื่นๆเลย รุนแรง
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดความสูญเสียซึ่งทุกฝ่ายก็เสียใจเนี่ย
ผมก็ยืนยันว่ารัฐบาลในขณะนั้นหนึ่งไม่เคยนิรโทษกรรมตัวเอง
แล้วก็สองเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบนะครับผมก็ต้องขึ้นศาล
และผมก็ได้ฟ้องกลับด้วยว่าถูกกลั่นแกล้ง
คนเขาอยากฟังคุณอภิษฎแสดงความขอโทษ
ผมก็ต้องขอโทษว่าผมไม่สามารถ ที่จะ ป้องกัน นะครับหรือระงับยับยั้ง
ไม่ให้เกิดความสูญเสียได้นะครับอันนี้ก็จากใจจริง
เพราะว่าคนเหล่านั้นหลายคนก็เป็นผู้บริสุทธิ์ ใช่
ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นความรับผิดชอบของเรา นะครับ ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะกล่าวหาว่าผมเนี่ย
มีเจตนาในการก่อให้เกิดความรุนแรง
ผมก็ต้องยืนยันว่ามันไม่ใช่

โดยเฉพาะเนี่ยมันต่างจากเหตุการณ์

อันนี้ก็มีหลายคดี

มันเกิดปัญหาความสลับซับซ้อน
จากการที่มีกลุ่มที่ติดอาวุธ

ซึ่งทำให้การจัดการเนี่ยมันยากกว่าปกติ